คุณผู้ชมคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่องเด็กหลงนี่แหละ
เป็นเด็กหญิงชาวจีนนะคะอายุสี่ขวบพลัดหลงกับพ่อแม่
เห็นว่าเดินข้ามถนนอยู่คนเดียวก็มีหนุ่มพลเมืองดีค่ะ
พอเห็นแบบนั้นก็อุ้ยอันตรายนะเด็กอยู่คนเดียวและยังเล็กอยู่เลย
ก็รีบช่วยเหลือแล้วก็นำส่งโรงพักให้ตำรวจตามหาพ่อแม่
แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นภาพความประทับใจนะ
แม่รีบโผล่แม่รีบมาแล้วก็ดึงลูกไปกอดเลย
หนุ่มพลเมืองดีคนนี้เสื้อน้ำเงินเนี่ยค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเขาไปเจอเด็กน้อยชาวจีนวัยสี่ขวบคนนี้
หลงจากพ่อแม่กำลังจะเดินข้ามถนนอยู่คนเดียว
โอ้โหเด็กเดินข้ามถนนนะคุณไม่อยากจะนึกภาพเลยมันอันตรายอะนะคะ
ก็เลยรีบเข้าไปหาน้องแล้วก็นำน้องมาส่งตำรวจโรงพักบ้านบึงที่ชนบุรี
เพื่อติดตามตัวพ่อแม่ก็ประสานครูสอนภาษาจีนมาพูดคุยด้วย
แต่ไม่เป็นผลค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยเพิ่งมาอยู่เมืองไทยไม่กี่วันตอบอะไรไม่ค่อยได้
ระหว่างนั้นมีชายหญิงชาวจีนเข้ามาที่โรงพักพอดีเลยจะมาแจ้งความลูกหาย
พอเจอหน้าหนูน้อยเท่านั้นแหละรีบบอกเลยว่าโอ๊ยนี่ลูกฉันเอง
พอเจอนะคะหญิงชาวจีนที่เป็นแม่เนี่ยวิ่งมากอดลูกแล้วก็ร้องไห้ออกมาอย่างดีใจเลย
เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ว่าครอบครัวออกมาตลาด
จอดรถให้เธอกับลูกลงก่อนแล้วสามีไปวนหาที่จอด
แล้วจังหวะนั้นนะคะอยู่ลูกสาวเดินหายไปตอนไหนก็ไม่รู้แม่ก็ไม่ทันได้สังเกต
เพราะดีนะคะที่ผู้ชายพลเมืองดีคนนี้ไปเจอเข้าอุ้ยไม่อย่างนั้นนะไม่รู้จะเกิดเหตุอะไรขึ้นบ้าง
พอเจอหน้าลูกสาวนะคะคู่สามีภรรยานักท่องเที่ยวชาวจีนก็พยายามขอบอกขอบใจ
หนุ่มคนนี้แล้วก็พยายามมอบเงินให้ด้วยแต่เขาปฏิเสธที่จะรับเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรเขาเข้าใจตัวเขาเองก็มีหลานสาวเหมือนกันรู้เลยว่าถ้าเกิดหลานเขาหายไปเนี่ย
มันร้อนใจมากก็แค่แบบช่วยเหลือกันเฉยเขาบอกว่าการทำครั้งนี้เนี่ย
มันก็เป็นหน้าที่ของพลเมืองดีทุกคนที่ต้องปฏิบัติอยู่แล้ว
เป็นความมีน้ำใจที่อยู่คู่กับคนไทยทุกคนอยู่แล้วไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไร

ขอให้คนไทยทุกคนเป็นแบบนี้นะเมืองไทยน่าอยู่มาก